เรื่องนี้สิฮะเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็สงสารน้องคนนี้จริงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่นครราชศรีมานะครับ
เด็กนักเรียนผู้หญิงอายุแค่สิบขวบนะฮะ
นี่ฮะน้องนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงเลิกเรียนเย็นเนี่ย
ใกล้ใกล้โรงเรียนนี่มีวัด มีงานชาปนกิจศพ ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้จุดพลุนะฮะตกลงคือจุดบ้างไฟนะฮะ
เป็นบ้างไฟเล็กจุดขึ้นไปตอนเผาศพ
ร่วงลงมาเนี่ยกลางศีรษะน้องพอดี ใช่

เด็กหญิงนัชชาสวัสดี
ชื่อเล่นชื่อน้องมิ้นอายุสิบขวบนะครับ

เลือดไหลเต็มพื้นเลยนะครับตอนนั้นเนี่ย
ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
บาดเจ็บอยู่หน้าโรงเรียนอาจวิทยาตำบลตะคุอำเภอปักธงชัย

ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ

วัสดุต่างในที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีนะฮะเป็นบ้างไฟเล็กนี่
คุณพ่อคุณแม่นี่ทราบข่าวนี้มากันนะฮะผู้ปกครองนี่มากัน
หลังจากเกิดเหตุนะครับ นี่ฮะเศษบ้างไฟเล็กนะครับ
ไม่ได้จุดพลุนะฮะ โอ้โห คือยิงปืนจุดพลุจุดตะไลจุดบ้างไฟเนี่ย
เขาไม่ให้จุดนะ จะฉลองอะไรก็
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ขณะที่น้องมิ้นเลิกเรียนเมื่อวานนี้นะครับเดินมาออกเดินออกมาจากโรงเรียนนะฮะ
มายืนรอแม่รับกลับบ้านขณะนั้นบ้างไฟเล็กเนี่ย
มันตกลงมาจากท้องฟ้าตกใส่กลางศีรษะน้องพอดี
น้องก็เนี่ยฮะสลบบาดเจ็บสาหัสอยู่กลางพื้นถนนหน้าโรงเรียนเลยนะครับ
สพปักทงชัยมาตรวจสอบนะครับ
บอกว่าบ้างไฟเล็กตกลงมาเนี่ย
เกิดจากช่างที่ถูกว่าจ้างให้มาจุด
ในงานชาปนกิจศพนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
งานศพเนี่ยอยู่วัดหน้าพระธาตุ
ห่างจากโรงเรียนอาจวิทยาของน้องมิ้นสองร้อยยี่สิบเมตร

ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นเนี่ยเย็นเมื่อวานนี้ตอนเลิกเรียนเนี่ยที่วัด
มีพิธีชาปนกิจศพพอดี
จุดบ้างไฟเล็กเพื่อส่งดวงวิญญาณ
ญาติของผู้ตายเขาอ้างว่าตามประเพณี
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเรียกตัวมาแล้วนะครับ
ญาติของศพที่เขาชาปนกิจกันเมื่อวานนี้นะครับ
นายนนทกรพรมเกตอายุสามสิบห้าปี
เขาสารภาพว่าเขาเป็นคนจุดจริง

เราไปเห็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ

เพราะว่าเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์เรื่องราวของน้องเอาไว้

แล้วคนจุดบ้างไฟเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ในช่องแสดงความคิดเห็น

บอกว่าขออนุญาตครับ
ผมกับเพื่อนเป็นคนจุดงานศพยายผมเองครับ

ผมก็เสียใจผมผิดครับ

ตามปกติตะไลมันแตกบนฟ้า
แต่ไม่รู้ทำไมถึงไม่แตกเลยเกิดเหตุการณ์
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ผมอยู่มหาราชคงเป็นโรงพยาบาล

ผมเสียใจตอนนี้ผมอยู่กับแม่น้องที่มหาราช
ด่าได้ครับผมผิดจริง

นี่เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะฮะค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องที่บาดเจ็บนะคะ

ก็มีญาติพี่น้องไปสอบถามอาการกันเยอะเลย
เราได้คุยกับคุณพ่อของน้องค่ะ
คุณพ่อนิรุธสวัสดี
คุณพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มิ้นก็เลิกเรียนแล้วกำลังจะเดินกลับบ้านกับเพื่อน
น้องเขาก็อยู่กับเพื่อนรวมแล้วสามคนนะคะ
ช่วงเวลานั้นนะคะบริเวณเมนวัดหน้าพระธาตุอยู่ใกล้กับโรงเรียน
มีการจัดงานชาปนกิจศพนะคะ
ขณะที่ชาปนกิจศพเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านมีการจุดบ้างไฟเล็กตามประเพณีโบราณ
แต่บ้างไฟเล็กที่จุดหล่นลงมาแล้วมาตกกลางหัวของน้องมิ้นเลยนะคะ
จนน้องบาดเจ็บสาหัสนะคะคือน้องแบบล้มทั้งยืนครับ

อาการบาดเจ็บของน้องเนี่ยค่ะคุณพ่อบอกว่า
อาการยังโคม่านะคะยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ
คุณหมอต้องเอ็กซาเรย์ดูที่ศีรษะของน้องค่ะ
จากการเอ็กซาเรย์เนี่ยค่ะศีรษะของน้องถูกเศษไม้ของบ้างไฟเล็ก
ทิ่มแทงเข้าไปในกระโหลกศีรษะคุณผู้ชม
เศษไม้ของบ้างไฟเข้าไปในกระโหลกศีรษะ
ลึกไปสักประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชม คุณพ่อบอกว่า
หมอบอกพ่อว่าครอบครัวควรจะเริ่มทำใจนะ

ครอบครัวควรจะทำใจเพราะน้องอาการหนักมาก
พ่อบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อก็ไม่อยากจะโทษว่าใครผิดนะ
ไม่อยากจะแบบโอ้โหมันเป็นความผิดอะไรของใคร
แต่มันก็ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
คนที่จุดบ้างไฟหรืออะไรเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีแหละ
เพราะว่าน้องเขาอาการหนักขนาดนี้นะคะ
ตอนนี้อยู่ได้ กับยากระตุ้นหัวใจแล้วก็ เครื่องช่วยหายใจ ปกติน้องเป็นบุคลิกนิสัยยังไงครับ ก็ ร่าเริงนะแบบเข้ากับคนง่าย ถ้าว่าประมาทผมว่า มันก็ไม่เชิงใช่ไหมเพราะว่า เพื่อที่เขาพูดกันก็คือที่เขาจุดตอนนี้เขาจุด
หันไปทางโรงเรียน
อันนี้เมื่อวานลมมันก็แรงเลยอันนี้อันนี้เดี๋ยว
คือคุณพ่อบอก หมอบอกให้ครอบครัวทำใจ ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะนะฮะ ใช่ค่ะ
ทั้งไลน์ที่หน้าจอแล้วก็เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ ก็ล้วนแต่ภาวนากันขอให้น้องมิ้นเนี่ยปลอดภัยนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปที่วัดหน้าพระธาตุนะครับ
นี่ฮะนี่คือเมนที่ชาปนกิจศพเมื่อวานนี้แล้วก็เกิดเหตุนะครับ
ที่ตั้งของเมนเผาศพในหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับห่างจากโรงเรียนของน้องมิ้นสองร้อยกว่าเมตร
เราไปดูด้านหลังเมนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่คุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไป
ยังมีร่องรอยการจุดบั้งไฟอยู่นะฮะ ถามชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านบอกว่าคือปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังจุดพลุในงานศพกันนี่แหละ
แต่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นพลุแบบใหม่มันจะมีเสียงดัง แล้วพุ่งขึ้นไปไปแตกระจายในท้องฟ้า
พลุแบบนี้ไม่ค่อยมีเศษพลุตกลงมาข้างล่าง แต่เมื่อวานนี้เนี่ย ที่งานศพเนี่ยเขาจุดบั้งไฟเล็ก ค่ะ
นี่นะฮะแต่ว่าเศษพลุอะไรอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมด
มันไม่ใช่พลุทั่วไปแล้วนะคุณปิยชาติได้คุยกับช่างซ่อมรถจักรยานยนต์
มีร้านอยู่ตรงข้ามเมนเผาศพเลยนะฮะช่างจักรีนะครับนี่ฮะช่างจักรีบอกว่า
เมื่อวานนี้นั่งทำงานอยู่ก็เห็นแหละว่าเขามีงานเผาศพกันที่เมน
จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายบ้างไฟตะไลเพราะมันเป็นเสียงดังลากแบบยาว
ติดต่อกันหลายนัด แล้วมีเสียงพลุตามไปอีกชุดหนึ่ง
หลังจากนั้นไม่นานตามมาด้วยเสียงรถกู้ภัยอีกหลายคัน
แล้วรถกู้ภัยไปจอดที่โรงเรียนห่างจากเมนเผาศพไม่ไกล
มารู้ตอนหลังก็คืออ๋อ บ้างไฟมันไปตกใส่ศีรษะเด็กนักเรียน
คล้ายตะไล ประมาณกี่ นัดยังไง
ไม่มั่นใจไม่นะครับจุดผู้แล้วอันตรายพร้อมกัน
แต่เพิ่งเห็นงานนี้นะจุด จุดอะไรนะ
แม่ความจริงเขาแม่เตือนกันไม่รู้จะเตือนยังไงนะฮะ

เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะฮะที่ตะมนตะคุเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยผู้ใหญ่อนันต์มาใส่นะฮะ
เนี่ยผู้ใหญ่บอกเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุก็ไปร่วมงานเผาศพนี่แหละ
ได้ยินเสียงคนจุดบ้างไฟในงานศพก่อนละหนึ่งนัด
ผู้ใหญ่บอกยังไปเตือนเลยนะบอกอย่าจุดนะ
เดี๋ยวมันไปตกใส่พื้นที่เกษตรใส่บ้านเรือนชาวบ้านเนี่ย

แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ทันได้สังเกตว่าเขาเชื่อหรือไม่เชื่อหรือว่าเขาจุดต่อหรือเปล่า

เพราะผู้ใหญ่บอกก็กลับบ้าน
จนกลับมาบ้านเนี่ยนะฮะช่วงเดินทางกลับเนี่ย
เห็นนักเรียนหญิงนอนจมกองเลือดอยู่ใกล้ประตูทางออกของโรงเรียน
ผู้ใหญ่ก็แวะไปดูก่อนนะฮะ
พอไปดูถึงรู้ว่าอ้าว ถูกเศษบ้างไฟที่ตกจากท้องฟ้าเนี่ยตกมาใส่ศีรษะ
คือไปดูใกล้ใกล้เนี่ยผู้ใหญ่บอกเห็นเลยว่ามันคือบ้างไฟ
ก็เลยอ้าวงานศพแน่ที่ไปเตือนอยู่เนี่ยว่าอย่าจุดนะ
ที่ผ่านมานะครับผู้ใหญ่อนันต์บอกว่าในพื้นที่ไม่เคยมีการเอาบ้างไฟมาจุดนะครับ
กรณีนี้เนี่ยต้องไปซื้อมาจากต่างพื้นที่แน่นะฮะ
แล้วไม่มีการแจ้งให้ทราบ ค่ะ ไม่บอกไม่ขออนุญาตนะครับ
คือทางคนจัดงานเขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรมั้ง
แต่โอ้โหนี่ฮะตกลงมาใส่ศีรษะเด็กพอดีนะครับ
ผมนั่งอยู่ตรงข้างหน้าพอดีมีเสียงได้ยินเสียง
แต่คือเราก็ไม่เห็นในช่วงที่เขาจุดคือมันอยู่พื้นที่ห่างครับ
ผมก็เลยได้บอกกับคนอีกคนนึงไปบอกเขาว่า
บอกว่าไม่ต้องจุดแน่เนี่ยกลัวกลัวคือกลัวจะไปตกใส่ใส่ย่าใส่ไล่อะไรแล้วจะไหม้
เพราะว่าบอกว่าอากาศมันร้อนครับผมก็ได้พูดพูดบอกไป
คนที่นั่งอยู่ด้วยกันให้ไปบอกเขาแล้วครับ
ผมคือใส่ดอกไม้ใส่อะไรเสร็จแล้วผมก็ออกจากงานครับ
คือออกจากงานก็คือหลังจากนั้นคือเขาจุดก็ได้ยินเสียงตุ้มก็ไม่รู้ว่าจุดอะไรบ้างนะครับ
แค่เห็นว่าน่าจะเป็นผู้เป็นอะไรอย่างนี้ครับได้ยินเสียง
แต่พอกลับไปแล้วพอกลับมาก็มาเจอเด็กแล้วครูก็เรียก
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นโทรศัพท์
โทรศัพท์เด็กสะพายแล้วโทรศัพท์ระเบิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับเพื่อเห็นควรเห็นอะไร

แจ้งทางฝ่ายปกครองหมดว่าให้ ประชาสัมพันธ์แล้วก็
ให้ห้ามโดยเด็ดขาดว่าห้ามให้มีลักษณะแบบนี้มาจุดมาอะไรอีกอย่างนี้ครับ
เราได้คุยกับคุณตาของน้องมิ้นนะครับ
เอ๊ะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหนี่ฮะคุณตาบอกหลานสาวนี่โชคร้ายจริง
คุณตาสมนึกอายุห้าสิบเก้าปีนะครับตาน้องมิ้นนะครับ
บอกว่าปกติแม่น้องมิ้นจะไปรับไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
เมื่อวานนี้แม่ของน้องมิ้นเนี่ย พาตาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
หลานสาวก็เลยขี่จักรยานไปโรงเรียนเอง
คือตอนเลิกเรียนเนี่ยตาบอกว่า หลานสาวเนี่ยกำลังจะเดินกลับบ้านกับเพื่อนนะ
เดินกลับบ้านพร้อมเพื่อนไม่ได้ว่าไปยืนรอแม่

คือน้องมิ้นเนี่ยตอนเช้าเนี่ยขี่จักรยานไปโรงเรียน

ตอนเย็นเนี่ยลืมลืมว่าตัวเองเนี่ยขี่จักรยานมา
ก็เลยจะเดินออกจากโรงเรียนเพื่อเดินกลับบ้านพร้อมเพื่อน
ตาบอกว่าถ้าหลานขี่จักรยานนะ
อาจจะไม่จังหวะมาเจอพลุหล่นใส่
หรือว่าบ้างไฟหล่นใส่ศีรษะแล้วก็บาดเจ็บสาหัสก็ได้

ลืมลืมรถจักรยานหรือว่า
ลืมรถจักรยานเอารถจักรยานไป
ตากับพ่อแม่เขาพาตาไปหาหมอวัน

บ่ได้ไปเอาลืมมาเลยจึงย่างออกมาบ้านเลย

ปกติแถวนี้เขาก็ไม่มีจุดไฟ

มีแต่จุดพลุซื่อ
บ่มีจุดตะไลบ่มีจุดอันพวกหมู่นี้

เอาจริงจริงมันก็โทษต้องโทษผู้ใหญ่แล้วฮะ อืม
ไปบอกว่าเป็นความโชคร้ายอะไรของเด็กก็คงไม่ใช่หรอกนะ
คือถ้าผู้ใหญ่ไม่จุดไม่ประมาทไม่เลินเล่อ

คุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเราไปบ้านคนจุดบ้างไฟนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับพ่อของคนจุดบ้างไฟนะฮะ

พุษดีดอนนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
พ่อบอกว่าพ่อนี่แหละเป็นเจ้าภาพจัดงานชาปนกิจศพเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
ยอมรับว่ามีการจุดบ้างไฟจริง
จุดกันทั้งหมดเนี่ยหกนัดนะฮะ
ก่อนหน้านี้ลูกหลานเนี่ยไปซื้อมาเพื่อจุดแก้บนที่วัดหน้าพระธาตุ
ตอนนั้นจุดแก้บนนะ
ก็เลยบอกว่าเออถ้าเหลือเนี่ย
ก็เอามาเผื่อจุดส่วนดวงวิญญาณของแม่เนี่ย
แม่ของนายหนูจันเนี่ยเขาอายุเก้าสิบ
เหลือมาจุดเผื่อหน่อยกันแล้วกันนะ

แล้วนำมาจุดในวันเผาศพ

อีกหนึ่งนัดเนี่ยจุดไม่ขึ้นนะครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
คือหนึ่งในนั้นเนี่ยไปตกใส่ศีรษะเด็กนะฮะ ไม่รู้ครับ

จุดแก้บน ครับ มาแก้บนพระธาตุ ทีนี้ก็เลยเหลือ ก็ ก็มันเหลือมันมันไม่เหลือหรอกก็คือผมผมขอไว้คือว่าญาติมัน คือคือว่าคือว่ามันจะตายญาติจะเสียผมเลยขอว่า
ขอเอาไว้ เอาไว้กี่ลูก ไว้หกลูก แต่ว่าที่จุดเมื่อวานนี้กี่ลูก มันจุดที่จุดเมื่อวานห้า
ข้างหลังเมน ในในบริเวณเลยไหมหรือว่าตรงตรงทุ่งนา ในบริเวณนั่นแหละ มันมีขึ้นอยู่นัดหนึ่ง คือหมายถึงว่าเม็ดติดเลยหรือยังไงครับหรือมันระเบิด มันมันมันไม่ขึ้นเฉยๆนี่แหละ แต่อัน
ผมก็ไม่รู้นะว่าผมไม่ได้อยู่ด้วย ก็ไม่รู้มันไปทางไหนตรงนั้น

คือความจริงคุณพ่อต้องห้ามลูกห้ามหลาน
ตั้งแต่ซื้อบ้างไฟมาจุดแก้บนแล้วนะ

แกขอไว้จุดต่องานศพอะนะครับ

ทางคดีนะครับพันธมตเอกชนะ
กวีขาวฉลาดภูมิกับการสพปักทงชัย
บอกว่าทางคดีเนี่ยพนักงานสอบสวน
คุมตัวผู้ชายสองคนที่จุดพลุตะไล

ก่อนจุดเนี่ยทั้งคู่อ้างว่า
หันไปทางทุ่งนา
ซึ่งเป็นจุดไม่มีผู้คนแล้ว

มันก็เลยร่วงมาตกใส่ศีรษะเด็กนะครับ

แล้วก็บาดเจ็บอีกสองนะครับ

กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
อันตรายสาหัสนะฮะ โอ้ ค่ะ
โห อืม